ไปดูโขลงช้างป่ากว่า สามสิบ ตัวค่ะ เดินเท้าออกมาจากป่าทองผาภูมิ
ข้ามถนนไปหาแหล่งน้ำในช่วงหน้าแล้งนะคะ เจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าระวังช้างป่าทองผาภูมิถ่ายไว้
แล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊กช้างป่าห้วยเขย่งทองผาภูมิค่ะ
ถ่ายไว้เย็นวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาที่บ้านผาอ้น เขาบอกว่าช้างป่าโขลงนี้นะ
ใช้เวลาข้ามถนนเนี่ยห้านาทีเจ้าหน้าที่ก็เลยขอฝากเตือนไปยังคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยว่า
ถ้าเจอช้างข้ามถนนเนี่ยอย่าไปเร่งอย่าไปไล่รอให้มันข้ามไปก่อนนะคะ
ครับไปที่สวนสัตว์ขอนแก่นครับไปที่งานการจัดงานเปิดตัว
วัววาตุซี่นะฮะเป็นฝูงแรกของสวนสัตว์ในไทยนะครับ
โดยงานนี้ผู้บริหารสวนสัตว์ถึงกับลงทุนแปลงโฉมเป็นชนเผ่าทุซี่นะฮะ
หอกถือโล่ธนูออกไปเต้นรำเปิดตัววัววาตุซี่สี่ตัว
เป็นตัวผู้สองตัวเมียสองนะฮะนี่ก็เป็นไปตามโครงการแลกเปลี่ยนสัตว์ป่ากับสวนสัตว์สิงห์พาร์คจังหวัดเชียงราย
วัววาตูซี่นั้นเป็นวัวแอฟริกานะครับมีเขาใหญ่ยาวที่สุดในโลกด้วยนะครับ
มีหลักฐานทางโบราณคดีบอกว่าเลี้ยงกันมาตั้งแต่สองหมื่นปีที่แล้ว
และเป็นวัวที่ทรหดอดทนอดน้ำได้ดีกินย่าคุณภาพต่ำได้
เพราะว่าเป็นการเลี้ยงในพื้นที่แห้งแรงของแอฟริกาน้ำหนักตัวสักประมาณ สี่ร้อยสามสิบถึงห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม
คือหนักที่สุดอะโอ้โหหนักมากนะครับส่วนที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่
เขามีการอวดโฉมลูกลีเมอร์หางแหวนเป็นตัวเมียสองตัวให้ชมเป็นครั้งแรก
หลังจากคลอดออกมาเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ นับเป็นการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าจากเกาะมาดากัสการ์
ให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นในประเทศไทยนะตอนนี้มีลิเมอร์ถึงสิบเก้าตัวแล้วนะครับ
นักท่องเที่ยวก็สามารถไปสัมผัสอย่างใกล้ชิดได้นะครับที่สวนสัตว์นี่
ใกล้ชิดสุดอีกนิดนึงก็ขี่คอแล้วค่ะ อยู่ที่โซนของแอฟริกานะฮะ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตตะเลิก ที่ไหนนะ
ขาวเขียว ใช่ลักษณะเด่นของลีเมอร์หางแหวนก็คือหางยาวมีสีดำ
คาดเป็นปล้องนะปีนต้นไม้เก่งว่องวัยกินผลไม้
แล้วก็ยอดไม้เป็นอาหารโดยเฉพาะชอบเรื่องของมะขามของโปรด
อืมปิดท้ายกันที่สัตว์ทะเลนะคะลงทะเลกันหน่อยคุณดูสิ
นี่ไม่ใช่ภาพที่จะเห็นได้ง่ายนะคะนี่คือวานเพชรฆาตดำกว่าสิบตัว
ออกมาว่ายน้ำเคียงคู่เรือสปีดโบ๊ทให้นักท่องเที่ยวได้ตื่นตาตื่นใจกัน
ให้นักท่องเที่ยวเขาถ่ายรูปจุใจเลยนะก่อนที่พวกมันจะว่ายน้ำหายไป
วานเพชรฆาตดำเนี่ยนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
โตเต็มที่ก็ประมาณห้าถึงหกเมตร
ปกติมันจะอยู่ในน้ำลึกพบได้ทั้งในอ่าวไทยแล้วก็อันดามัน
เป็นสัตว์ป่าสงวนและสัตว์คุ้มครองด้วย
นะคะน่าอิจฉาจังเลยคนที่ได้เจอ